กลับมาในช่วงนี้ไปเที่ยวกันดีกว่า หลายๆที่ไปสิจ๊ะ ไปเที่ยวกันไหม ไป
อยากไปก็รีบไป วุ่นไปเลย แต่ไปไกลหน่อยนะ รถรอแล้ว ไปไหน
กระบีไม่ได้ไปเที่ยวทะเลอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปทำบุญไหว้พระที่เจดีวัดบางทง
โอ้โหมูลค่าในการก่อสร้างห้าร้อยล้านบาทนะครับ ยิ่งใหญ่ตระการตาแบบนี้แหละครับเป็นพุทธสถานนะครับและ สวยจัง
พระมหาธาตุเจดี วัดมหาธาตุวขออภัยครับ มหาธาตุวชิระมงคล หรือว่าวัดบางธงนะครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมากครับแห่แหนกันไปที่นั่น
เนื่องจากความสวยงามและความโดดเด่นขององค์พระมหาธาตุเจดีที่จำลองมาจากพระมหาธาตุเจดีพุทธคยาอินเดียใช่ไหม
ใช่ที่อินเดียเลยจำลองแบบมาเลย
เขาจำลองมาอย่างละเอียดแล้วก็งดงามมากนะครับมีความสูงถึงสี่สิบห้าเมตรเท่ากับตึกขนาดสิบห้าชั้น
ด้านในเนี่ยวาดลวดลายและประดับด้วยศิลปะที่วิจิตรงดงามและเต็มไปด้วยรายละเอียดนะครับ
นอกจากนี้ยังมีจุดให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้กราบไหว้รูปเหมือนหลวงปู่ทวดขนาด หน้าตักกว้าง เก้า เมตร เก้า นิ้วอีก ด้วยล่ะครับ อืมโอ้โฮ
ซึ่งโครงการในการจัดสร้างพุทธสถานและพระมหาธาตุเจดีย์นี้นะครับจัดทำขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ นะครับ
ก็ใช้งบประมาณในการดำเนินงานก่อสร้างประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างและตกแต่งพุทธสถานและพระมหาธาตุเจดีย์เนี่ยความสวยงามของพระมหาธาตุเจดีย์
ถึงขั้นที่ถูกยกย่องว่า ถ้าไปกระบี่แล้วไม่ไปวัดมหาธาตุวชิระมงคลเนี่ยถือว่าไปไม่ถึงกระบี่
ต้องไปเช็คอินที่นี่ไปถ่ายรูปที่นี่ก่อน
ใครที่เคลมว่าตัวเองเคยไป กระบี่ไปมีไปอีกทีแล้วไปที่วัดแห่งนี้ถึงจะโอ้อวดได้ว่าเราเคยไปกระบี่แล้วไป แล้วไปบ่อย ค่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าจะสวยจริงเนี่ยไม่ได้ผ่านเลนส์กล้องอะไรเลยมันคือสายตาของเราเองนี่แหละ
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าอยากไปอุดรอุดรน่าไปมาก

อีกหนึ่งที่ที่ดิฉันอยากจะพาคุณผู้ชมไปดู
มันเป็นพระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ

สวยงามขนาดไหนไปดูกันด้วยตาหน่อยค่ะ
วัดป่าสันติวนารามหรือพุทธอุทยานวัดป่าดงไร่
ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
บนพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่
อยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านมรดกโลกบ้านเชียงไปประมาณสามกิโลเมตร
ในบริเวณวัดมีหนองน้ำที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า

เนื้อที่หนึ่งร้อยไร่ที่ตอนนี้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น
สถาปัตยกรรมที่กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่
อย่างพระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ
ที่มีมูลค่าก่อสร้างกว่า สามสิบ ล้านบาท
อุโบสถดอกบัวกลางน้ำสร้างเมื่อปี สองพัน
มีพระเด็จพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสารธรรมภานี
ท่านไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย
พอดีท่านก็ไปเจอโบสถ์หลังหนึ่ง

ไปเจอท่านก็เลยบอกว่าเอออุโบสถดอกบัว
เป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนา
ควรที่จะเอาคืนเอามาสร้างที่เมืองไทย
ท่านก็เลยคิดว่าเออทำยังไงเนอะเราก็จะสร้างโบสถ์ดอกบัวได้

ท่านก็เลยเอาทงไปปากไว้ที่กลางน้ำตรงนี้แหละ
ตกมาช่วงกลางพรรษาอยู่ดีนะน้องน้ำตรงนี้ฝนตก
น้ำก็เลยขาดท่านก็เลยทำวิกฤตให้เป็นโอกาส

อาคารพระอุโบสถที่โดดเด่นแม้มองมาแต่ไกล
มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ เมตร
สูง สิบเก้า เมตร หรือประมาณตึกเจ็ดชั้น
พื้นทางเดินที่ทอดไปยังพระอุโบสถ

กลีบดอกบัวมี ยี่สิบสี่ กลีบ
และประตูทางเข้าทั้งหมดแปดบาน
ภายในพระอุโบสถประดับประดา
ด้วยภาพวาดพุทธประวัติ

ล้วนแล้วแต่ซ่อนความหมายแห่งธรรมะเอาไว้
อุโบสถดอกบัวเนี่ยสร้างอะไรไว้เนี่ยจะเป็นปริศนธรรม

นับว่าเป็นสถาปัตยกรรมแห่งศรัทธา
และมีความหมายอย่างแท้จริงค่ะ

นอกจากจะได้ชมความงดงาม
ความสงบร่มรื่นร่มเย็นของพระอุโบสถแล้ว

และเช็คอินได้ที่ป้ายข้างหนองน้ำ
เพื่อไปอวดในโลกโซเชียลได้ทันที

และเดินไปเที่ยวให้อาหารปลา
แบบหนูน้อยเหล่านี้ก็ได้ไม่มีใครว่า
ใครที่มีโอกาสแวะเวียนไปอุดรธานี

กับครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ไปสักการะ
หรือเยี่ยมชมพระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ

อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี

ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ
ส่วนครั้งหน้าตลอดหาเรื่อง

อย่าลืมติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ

อุดรธานีเป็นจังหวัดใหญ่ที่มีของดี

ถ้าเกิดว่าใครไปแล้วก็จะต้องไปเช็คอินกันด้วย
ยืนยันคอนเฟิร์มเลยว่าอุดรธานีสวยมากจริงจ้า
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะส่งไลน์มาทักทายกันเยอะมากเลย
บอกถึงว่าสิ่งอะไรที่ขาดไม่ได้ที่สุดเลยก็คือรายการตลอดข่าว
โอ้โหรักมากจริงขอบคุณมากค่ะ
รักที่สุดเลยนะคุณผู้ชมนะขอบคุณทุกข้อความไลน์นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดรายการด้วยภาพสวย
ใช่เป็นทะเลแหวกสองนั่นก็คืออยู่ที่จังหวัดกระบี่นั่นเอง

แต่ที่พลาดไม่ได้เลยคือวันพรุ่งนี้เวลา
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีตลอดข่าวเช้านี้
เจอกับเราสองคนที่เพิ่มเติมมาก็คือน้องนิวนาวนะจ๊
ต้องค่ะพลาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวติดตามกันวันนี้

สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป